หยุดแบบนี้ค่ะ พาไปดู เอ็ม วี ค่ะ เบื้องหลัง เอ็ม วี ของคุณสิงโตนำโชคนะคะ พี่แจ๊กกะรีนนะเขาไปบุกมาฝากเหมือนกันนะ และที่สำคัญเขาบอกว่า เอ็ม วี เพลงนี้เขารวมเหล่าสาวสอง แอล จี บี ที คิว เอ
มาแบบล้นจอเลยล้นเอ็มวีเลยจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะ
มาโหลดค่ะ วันนี้แจ๊กกะลีนสิพาคุณผู้ชมมาเบิงเบื้องหลังกองถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ล่าสุด
หมอลำหำน้อยของบักสิงโตนำโชคเด้อค่ะ โอ้โห บอกเลย เพลงนี้บักสิงโตเพิ่นตั้งใจหลายอีหลี
แต่งตัวด้วยชุดหลากสีสันยังกับลูกกวาดคุณผู้ชมใส่โค้ดสีชมพู
หมวกเหลืองอ่อยกับแว่นเขียวแป๊ดกางเกงขาสั้นจุ๊กับบูธเก๋
โอ้ว้าว แบบใหม่แบบสับแบบบ่เคยเห็นสิงโต ลุคนี้ที่ไหนมาก่อนเลยค่ะ
เมื่อเสื้อผ้าหน้าผมพร้อมแล้วค่ะไอสิงโตก็กระโจนเข้าฉากไปเต้นโยโย่บดๆกับน้องๆ แอล จี บี ที คิว ที่จัดเต็มคักหลาย
โอ้ยสีสันตะกานตายิ่งกว่าดาวล้านดวงอีกเด้อจ้า
อ้ายเป็นหมอลำมือใหม่ให้หมดทั้งหัวใจอ้ายให้เธอสอดแจ้ง ผิดพลาดจังใดต้องขออภัยอย่างแรง มือใหม่ไป
ก็คืออย่างนี้พี่แจ๊คผม อยากแต่งเพลงหมอลำเพราะผมชอบเพลงหมอลำ
เพิ่งมาชอบนะเพิ่งฟังรู้สึกมันสนุกชีวิตผมก็ลายล้อมอยู่กับพี่กระเทยแล้ว
พี่แจ็คเนี่ยแล้วก็ มีพี่ที่เป็นสไตลิสต์ พี่ ช่างผม อ๋อพี่ช่าง แต่งหน้าใดๆเนาะอ๋อ
เขามีวิธีคิดวิธีอะไรที่แบบเรารู้สึกว่ามันล้ำมันสนุก
มันสนุกผมแต่งเพลงเสร็จไม่มีอะไรนะ
แล้วก็ลองให้พี่เขาเต้นมาเขาเติมความสนุกแล้วมันดูสนุกมากเลย
ทำไมต้องหำน้อย มือใหม่ มือใหม่เพิ่งเกิดเพิ่งเกิดเจ๊หำใหญ่เลยไม่ได้เจ๊
เพิ่งเกิดมันต้อง ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า คือหำหำนี่เป็นภาษาอีสาน
เด็กๆบักหำบักหำก็คือเหมือนเหมือน ไข่นุ้ยไอ้นุ้ยถ้าภาษาใต้
ทีนี้เราก็แทนตัวเองว่าเราเป็นหมอลำตัวเล็กๆที่อยากจะ อยากจะเป็นหมอลำอะ
แต่เราไปเป็นหมอลำแบบรุ่นใหญ่เลยก็แหมเราประสบการณ์เราไม่มี
ถึงสิน้อยก็น้อยแต่หำรูปหล่อคมคำเขาเอิ้นอายหำน้อย
ให้โอกาสหำแหน่ได้ไหม ถ้าวันหนึ่งหำใหญ่ หำสิบ่ลืมพระคุณ
โทษนะคะนี่เมาแล้วค่ะเนี่ย โอ้ย มันม่วนคักแน่อีหลี
นี่พี่แจ๊กกะลินก็พยายามซ้อมเต้นอยู่หลายรอบอยู่นะสิงโตแต่คือ
ไม่รอดสักทีค่ะปิดท้ายอ้ายสิงโตยังมีซีนสุดเซอร์ไพรส์ค่ะ
ด้วยการหยิบเอามีมเด็ดนะคะของนักร้องดังเมืองนอกแซมสมิธ
ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเกาะกับเพื่อนค่ะเอามาเป็นแรงบันดาลใจ

เต้นโยกยั่วบดไปเลยค่ะ
เรียกว่าจัดเต็มจัดหนักเพื่อเอาใจชาว
พี่กะเทยทั้งหลายอ้าว
สิเป็นจังใสไปเบิ่งรถจ้า

ขอบคุณหลายๆครับพี่แจ็คครับ หมอลำคือจะมีผู้สอนผู้สอนให้ผู้สอนผู้สอนโอ้ยนอนเล่นกับ ผู้ซอน
ผู้ซ่อนไอ้ผู้ซ่อนผู้ซ่อน
หมอลำหำน้อยบอกเลยว่าเพลงนี้ม่วนมากเออนะคะ
อะไรนะถ้าวันใดห้ำใหญ่สิบ่ลืมพระคุณ
เออนะคะจำได้ท่อนฮุกเขา
แต่ว่าไม่ใช่หยาบคายใดหำน้อยคือเป็นภาษาอีสาน

หมอลำหำน้อยคือแบบว่าหมอลำยังเด็กอยู่คณะเด็กอยู่